มีคลิปเหตุการณ์คนตีกันค่ะหน้าเวทีดนตรีในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แต่ตีกันเนี่ยเป็นลักษณะสิบรุมหนึ่ง
แล้วคนที่ถูกรุมก็เป็นผู้ชายที่อายุไม่น้อยแล้วสักสี่สิบห้าสิบได้
แต่เรื่องนี้คนในพื้นที่บอกว่ามันมีที่มา
สาเหตุที่คนไปรุมตีผู้ชายคนนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น

นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งอุ้ย โอ้ยตายแล้ว ให้เรา

นี่ค่ะ โอ้โหสะบักสะบอมเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันเมื่อวาน
อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี
หน้าเวทีแสดงดนตรีเป็นงานของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ไม่ใช่แค่สิบอะค่ะหลายสิบแล้วมั้งน่ะ
โอ้โหรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียวนะคะคนที่ถูกรุมก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ
เลือดเต็มเลยคนก็ต้องมาช่วยจับแยกแล้วก็มีพลเมืองดีมาประถมพยาบาล
คนที่ถูกรุมทำร้ายนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าคนนี้คนที่ถูกรุมเนี่ยเขาเป็นคนสติไม่ดีด้วย
แล้วก็ไม่มีทางสู้คือสู้ไม่ไหวแน่
แต่ภาพนี้ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
คนมาแสดงความคิดเห็นแล้วมีคนมาให้ข้อมูลด้วยนะคะ
มีคนมาบอกว่าจริงแล้วผู้ชายคนที่ถูกรุมทำร้ายอะ
ก่อนหน้านี้เขาไปจับหน้าอกผู้หญิงคนหนึ่ง
สามีของผู้หญิงทนไม่ได้ก็เลยไปรุมทำร้ายแบบนี้

เขาบอกว่าจริงแล้วงานนี้มันเป็นงานแต่งงาน
ผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายมาจากหมู่บ้านอื่น
เมามาไม่ได้สติมาแล้วก็มาลวนลามผู้หญิงในงาน
คนเตือนหลายรอบแล้วแต่ก็ยังทำเหมือนเดิม
จนไปลวนลามเพื่อนเจ้าสาว สุดท้ายก็เลยโดนรุมแบบนี้อย่างที่เห็นในคลิป
ญาติคนเจ็บเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพนาจลวยแล้วนะคะ
คนเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ซึ่งก่อนหน้านี้ไปแตะอังผู้หญิงในงานจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอฟังชี้แจงก่อน ครับ